กลับมาช่วงนี้มีแต่คำว่ารักเขารักเขาและรักเขา
จ๊ะรักหนุ่มจากต่างแดนนี่ค่ะ
หวังอีป่อทั้งอีมินโฮคุณผู้ชมค่ะ

ล่าสุดมีอีกหนึ่งหวังหวังอีป่อจ้า
นักแสดงหนุ่มสุดฮอตจากแดนมังกร

เมื่อวานนี้หนุ่มหวังอี้ป่อได้มาร่วมงานแถลงข่าว
ทันทีที่เปิดตัวบอกเลยว่าโอ้ยความหล่อออร่าของหนุ่มคนนี้
มาพร้อมกับความสูงสง่า๑๘๐เซนติเมตร
ยิ่งทำให้หล่อเด่นหล่อเด่นมาแต่ไกล
แม้ว่าจะมาในลุคสบายเสื้อยืดกางเกงยีน
แต่เชื่อว่าเอฟซีเห็นแล้วก็ใจละลายไปตามกันแน่นอนค่ะ

หล่อมากค่ะแล้วพูดถึงดีกรีความฮอตของหนุ่มคนนี้
เชื่อว่าสาวไทยส่วนใหญ่ที่ตกหลุมรัก
และออกจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้

สุดฮิตปรมาจารย์รัฐธิมารปี สองพันสิบเก้า เนี่ยคุณผู้ชม
กับการรับบทหลันว่างจี
จอมยุทธ์ในละครย้อนยุคฟอร์มยักษ์ของจีนค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นซีรีส์ที่ทำให้หวังอี้ป่อและเซียจ้าโด่งดังเป็นพลุแตกเลย
และความฮอตของหนุ่มอี้ต่อไม่แผ่วคุณผู้ชมค่ะ
กวาดงานพรีเซนเตอร์มานับไม่ถ้วน
โดยเฉพาะการมาร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้เรียกว่าปังแล้วปังอีก
เพราะหนังเรื่องนี้ทำรายได้ที่จีนไปแล้วฟังดี
ล้านหยวนคิดเป็นเงินไทย สี่พัน

ล่าสุดประเทศไทยของเราได้ต้อนรับซุปตาอีมินโฮ
พระเอกหล่อสูงยาวเข่าดี
ไม่ว่าจะทำอะไรแฟนคลับก็กรี๊ดจนคอแทบแตก
ล่าสุดค่ะอีมินโฮกลับมาเมืองไทยในรอบเจ็ดปี

บอกเลยว่าแฟนคลับชาวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
มายืนรอแบบแน่นลานพัก
ขอบคุณครับสวัสดีครับคิดถึงมากครับ
นี้มาบอกเพื่อเป็นการขอบคุณ แฟนๆ ด้วย ลองไปฟัง เสียงดู ค่ะ ชอบ บรรยากาศ หรูหราแน่นอน นะคะ คือตอนเขาอยู่กับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับนี่นะครับคิดถึงคิดถึงมากๆครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คิดถึงมากครับ โอ้โห เห็นซุปตาจีน ซุปตาเกาหลีมาเสิร์ฟความหล่อไม่เว้นแต่ละวันแบบนี้

ใช่นะคะเราก็ได้กำไรไปคุณผู้ชมค่ะ
ใจฟูใจฟูรักเขา